มีการชิงตัวผู้ต้องหากันกลางทะเล
และเจ้าหน้าที่เขาถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้
แต่คนที่มาชิงตัวเนี่ยเขามากันเยอะ
เป็นเรือประมงอะค่ะมากันเพียบเลยอะ

กันก่อนเดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
ได้รูป
ใต้รูปเลยใต้รูปเลยใต้รูปเลยใต้รูปเลย

เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน ที่นครศรีธรรมราช ก็จะมีกลุ่มที่มาชิงผู้ต้องหากับกลุ่มของเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่มีน้อยกว่าสู้ไม่ไหวตามไปไม่ไหวกลัวจะได้รับอันตรายจนต้องปล่อยผู้ต้องหาไปอะ ครับ เออก็เหมือนเป็นชาวบ้านเป็นชาวประมงในพื้นที่อย่างเงี้ยนะ ครับใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ตรวจการ ประมงทะเล
ประมงเขาไปจับผู้ต้องหาที่เขาคราดหอยผิดกฎหมายร่องน้ำปากนครที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จับผู้ต้องหาได้คือนายสุวรรณรัตน์ยิ่งบุรุษเป็นชาวตำบลท่าไร่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จับได้พร้อมเรือประมงของกลางปรากฏว่ามีกลุ่มเรือประมงคนอื่นๆอะมา ช่วยไงอาครับ อืมครับ มาชิงตัวกันกลางทะเลแบบนี้เลยอะ คือการ
ทำประมงในพื้นที่เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดว่าใช้อุปกรณ์แบบไหนได้พื้นที่ไหนทำได้ไม่ได้มันต้องร่วมกันอนุรักษ์ด้วยอะ แต่อันนี้คือเขาทำผิด ค่ะ

ก็มีกลุ่มชายชะกันผู้หญิงเด็กผู้ชายสิบกว่าคนแล่นเรือมาเจ็ดแปดลำอะค่ะ
ประกบเรือของเจ้าหน้าที่กรมประมงเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายสมพรยีสมันหัวหน้าชุดปฏิบัติการเรือตรวจการประมงทะเลหนึ่ง
สำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมเจ้าหน้าที่อีกห้านาย
เขาก็ขับเรือตรวจการออกลาดระเวนปากอ่าวปากนคร
ระหว่างพื้นที่ตำบลปากนครและตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มันเป็นรอยต่ออ่าวปากพนังอำเภอปากพนังอะนะคะ
เขาไปกวดขันการลักลอบคราดหอยผิดกฎหมาย
ก็ไปตระเวนดูแล้วก็เจอคนทำผิดจริงไง
ไปเจอกลุ่มเรือประมงหางยาวติดเครื่องยนต์เป็นสิบลำ
กำลังโอ้โหลักลอบคราดหอยในทะเลใกล้ชายฝั่งกันอยู่

พระราชบัญญัติการประมงเพราะว่าใช้เครื่องมือทำประมงผิดกฎหมายค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เขาเจอเขาแจ้งให้หยุดขับเรือเข้าประชิด
แล้วก็ควบคุมเรือประมงคราดหอยได้หนึ่งลำมีผู้ต้องหาสองคน
แต่หนึ่งในผู้ต้องหาอาศัยจังหวะเจ้าหน้าที่เผลอกระโดดน้ำ
หลบหนีไป ก็เลยควบคุมตัวได้คนเดียวอย่างที่บอกไปคือนายสุวรรณรัฐ
ก็นำตัวขึ้นเรือลำเดียวกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ยึดเรือประมงที่ผิดกฎหมายเอาไว้แล้วก็มีเรือประมงอื่นๆ เจ็ดแปด ลำมาช่วยไง
ชิงตัวไปเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
คืออันนี้เป็นคลิปหลักฐานตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้หนึ่งคน
อีกคนนึงเนี่ยคือกระโดดน้ำหนีไปอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ บันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ชื่ออะไรมาทำอะไรอะไรยังไง เจ้าหน้าที่บอกว่าหลักฐานทั้งหมดที่มี
ก็คือตามคลิปภาพนี้นะคะ ถ้าถามว่าแล้วทำไมไม่ตามไปล่ะ ครับ
เรือประมงเจ็ดแปดลำที่มาชิงตัวผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันน่ากลัวจริงนะ
ตามไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็คือทำได้แค่ปล่อยไปแล้วก็มีหลักฐานไปดำเนินคดีนะคะ
เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชใช้เชือกผูกเรือประมงหางยาวของกลาง
ผูกไว้กับเรือของเจ้าหน้าที่ลากกลับเข้าฝั่งส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
หนึ่งในนั้นก็ถือปืนเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
คือหลังจากเรือของเจ้าหน้าที่แล่นไปถึงปากน้ำปากนครหมู่หนึ่ง
ตำบลปากนครกลุ่มเรือประมงคราดหอยเป็นสิบลำนะคะ
อย่างที่บอกก็คือไล่หลังมาไล่หลังเรือเจ้าหน้าที่มานะ
แล้วก็มาติดติดกันเลยมาล้อมเอาไว้อะ ล้อมเรือเจ้าหน้าที่เอาไว้
ด้านขวาของเรือเจ้าหน้าที่มีเรือเล็กสีขาวค่ะลำนี้ค่ะ
มีผู้ชายวัยกลางคนมีเด็กมาด้วยครับ
เด็กผู้ชายด้วยนะคะนั่งกันมาสองคน ส่วนฝั่งซ้าย
มีเรือประมงคราดหอย ลำเนี้ยมากันเก้าคน อืม
ผู้ชายเจ็ดผู้หญิงสองเนี่ยขนาดซ้ายขวาเรือเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
แล้วก็มีเรือประมงแล่นตามหลังมาประกบเรือของกลางเอาไว้นี่
ล้อมเลยซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังบนเรือประมงที่ขนาดด้านซ้าย
ให้นายสุวรรณรัฐผู้ต้องหาที่อยู่บนเรือเจ้าหน้าที่หนีลงไปในเรือประมงนี้ค่ะ
ฝั่งซ้ายอะค่ะ ให้ลงไปที่เรือฝั่งซ้าย เรียกผู้ต้องหาให้ลงไป อ่า
บนเรือประมงอีกลำก็กระโดดลงเรือของกลางใช้มีดตัดเชือกที่ผูกไว้กับเรือของเจ้าหน้าที่
อ่า คือตัดออกเลย กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เอาเรือประมงของกลางเข้าฝั่ง อ่า
ให้เจ้าหน้าที่กลับไปที่เรือของตัวเองแล้วกลุ่มเนี่ยที่มาเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยว
กำลังจะตัดเชือกนะคะ นี่นี่ตัดเชือกเลย นี่เอากันอย่างนี้เลยเหรอ
อาจมากคือไม่กลัวกฎหมายเลยอะ นี่มันคือการชิงตัวผู้ต้องหากับของกลางเลยนะ
ชิงตัวผู้ต้องหากลางทะเลเจ้าหน้าที่บอกว่าคือต้องยอมปล่อยนะคะ
ครับ ต้องยอมปล่อยทั้งผู้ต้องหาทั้งเรือของกลางเพราะกำลังของเจ้าหน้าที่
น้อยกว่าเยอะกลัวว่าจะมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
แต่เขาก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้หมด ตั้งแต่ควบคุมตัวได้ ใช่มีหลักฐานหมดค่ะ
นำผู้ต้องหากับลากเรือจะกลับเข้ามาแล้วก็พวกนี้ก็มาไล่หน้าไล่หลัง
แล้วก็ชิงไปหมดอืมล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมพรหัวหน้าชุดเรือตรวจการและเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้นำคลิปหลักฐานไปแจ้งความที่สพเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายสุวรรณรัฐผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวได้คนหนึ่งนะฮะ
เป็นความผิดตามพรบการประมงแล้วก็ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคล
ที่มาร่วมกันชิงตัวผู้ต้องหาไป โดยกลุ่มที่มาชิงตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
ถือว่าเป็นคดีร้ายแรงนะครับเพราะพฤติการนั้นเข้าข่ายการปล้นทรัพย์ของกลาง
ที่อยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ประมงเขาบอกว่า
ที่พวกนี้กล้าแบบนี้เนี่ยนะเพราะมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน
ก็สามารถรวมกลุ่มเรือได้เร็วนะครับซึ่งในการจับกลุ่มแต่ละครั้งเราก็พยายามที่จะ ทำให้ เป็นไปตามขั้นตอนของการกระบวนการจับกลุ่ม
ทางนายสมพรหัวหน้าชุดเรือตรวจการบอกว่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับ
มีเรือประมงคลาดหอยแบบผิดกฎหมายอยู่ประมาณสี่สิบลำนะ
จะออกคราดหอยตอนกลางวันสิบลำกลางคืนอีกสามสิบลำ
คือเวลาไปเนี่ยมันไปแบบก็คลาดอะลากคลืดไปเลยแบบได้ไปหมดคือเสียหายหมดอะ
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลปากนครตำบลท่าไร่ และตำบลบางจากของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
โดยมีผู้มีอิทธิพลมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา
ก็เลยทำแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะเหมือนกับว่าเออมีคนหนุนหลังอะไรแบบนี้
คือนี่ไม่ใช่แค่มาแอบทำไม่กลัวถูกจับนะถูกจับยังไม่กลัว
ชิงตัวผู้ต้องหากลับไปเลย
โอ้โหนี่มัน มันเย้ยนโยบายของรัฐบาลชัดนะในการจัดระเบียบเรื่องการทำประมงนะ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทราบเขาจะทำยังไงเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากจริงนะคะ